ก่อนอื่นก็ต้องบอกนะครับว่า
ก่อนหน้านี้นะครับที่จะมีรอบ premiere นะครับ
มันก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นที่มีผลกระทบต่อภาพยนตร์นะฮะ
ซึ่งเกิดจากตัวป้าจันเองนะฮะ
ก็ผลกระทบเนี่ย มากหรือน้อยไม่รู้นะครับ
แล้วก็ขอโทษนะครับทีมงานทุกท่านนะครับ
ทุกคนที่ทุ่มเทแรงใจพลังให้กับหนังนะครับ

ขอโทษแฟนคลับของผมแฟนคลับของเอสเธอร์แล้วก็แฟนคลับของภาพยนตร์ทุกคนนะฮะ

ก็วันนี้ก็ขอ ตั้งใจอยากจะขอโทษนานแล้วนะฮะ
อยากแสดงความรู้สึกวันนี้ก็มาขอโทษวันนี้แล้วกันนะฮะ
ขอโทษที่ ทำให้มีผลกระทบต่อหนังนะฮะ
แต่ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ให้โอกาสสำหรับคนทำงาน
ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ตั้งใจทำงาน แล้วก็อยากจะสร้างความสุขให้กับทุกคนครับ

ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจปั้นจันด้วยนะคะ
นี่คือความในใจอย่างจริงใจของลูกผู้ชายชื่อปั้นจันนะคะ
คือต้องบอกว่านั่งอยู่ตรงเนี้ยเห็นสีหน้าและแววตาชัดมาก
ปั้นจันตั้งใจที่จะพูดออกไปเพื่อสื่อสารนี้นะคะ
อะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งแล้วกันให้กำลังใจปั้นจันนะคะ